ก็อย่างที่ท่านคงจะทราบกันนะครับว่าหนึ่งมกราคมนี้เนี่ย
ทุกที่เลยนะฮะทุกห้างร้านเลยแล้วเขาก็เริ่มรณรงค์แบบเป็นจริงเป็นจัง

บางที่เขาก็จะมีลักษณะมีให้ก็ได้แต่ว่าอาจจะขายหรืออะไรก็ว่ากัน

ก็เตรียมกันไปก็ได้นะครับแต่ทีนี้เนี่ยเรื่องของการรณรงค์หลายฝ่ายก็เห็นด้วยนั่นแหละอืมอ่า
แต่ก็มีบางคนก็บอกว่าเออบางจุดก็แหม่มันอาจจะเข้มงวดไปนิดนึงหรือเปล่า
เกินไปไหมถามว่ามันเกินไปไหม
หรืออย่างเช่นวันนี้นะฮะมีลักษณะของสื่อโทรทัศน์บางที่ ถึงขั้นเบลอถุงพลาสติก
ที่ออกทีวีอะเหรอคะ คือเบลอแบบโมเสกเลยอย่างนั้นอะนะ ใช่
เหมือนกับเป็นคดีฆาตกรรมอะไรอย่างนั้นเลยหรือว่าภาพโป๊อนาจารย์อะไรอย่างนั้นเลย
สืบเนื่องมาจากมีการขอความร่วมมือกันกับหน่วยงานภาครัฐที่เขารณรงค์เรื่องนี้
ก็เลยเซ็นเซอร์ถุงพลาสติกไปเลย อ่า เอาอย่างนั้นเลยนะ
ซึ่งนายวราวุฒิศิลปะอาชารัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
ได้ไป ลงนามบันทึกข้อตกลงขอความร่วมมือในการงดเผยแพร่ภาพพลาสติก
ทางสถานีโทรทัศน์เอาไว้นี่ฮะพอเริ่มอนุรักษ์ลนลงกันแบบจริงจัง
รักษาสิ่งแวดล้อมงดใช้ถุงพลาสติกเนี่ยหนึ่งมกราคมก็เลย เบลอถุงพลาสติกกันเลย
คนก็เลยเออมันยังไง
เอาจริงหลายคนบอกว่ามันตลกอะ ครับ
ก็เนี่ยฮะวิพากษ์กันไปต่างนานานะครับ ชาวเน็ตเอง
ก็มีการ
พูดถึงเกี่ยวกับเรื่องของ การไม่โฆษณา ไม่มีถุง
หรือว่าจะทำแบบไหนอะไรยังไงกันดี
ถึงขั้นบางจุดก็มีการเปิดโหวตกันก็มี

ว่าจะเบอร์ภาพถุงพลาสติกในทีวีเนี่ยมันจะช่วยไหม
ในการลดการใช้ถุงพลาสติกแบบใช้หนเดียวทิ้งเนี่ยมันจะช่วยหรือเปล่าเนี่ยนะฮะ
คนก็โหวตกันเป็นแสนนะ แล้วก็วิพากษ์วิจารณ์กันเยอะ
เอาเนี่ยทำเปรียบเทียบให้ดูว่าเบลอกับไม่เบลอ
สุดท้ายแล้วครับพอมีกระแสวิพากษ์วิจารณ์มากนะครับ
นายจตุพรบุรุษพัฒน์ประหลัดกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
ต้องออกมาชี้แจงนะฮะบอกว่าโครงการเซ็นเซอร์พลาสติกแบ็คซ์
ที่ทำร่วมกับสถานีโทรทัศน์แปดช่อง
ไม่ได้ถึงขนาดที่ว่าต้องให้สื่อเนี่ยไปเบลอภาพถุงพลาสติก
เพราะพลาสติกไม่ใช่สินค้าที่ต้องเบลอที่ต้องแบนแบบบุหรี่หรือว่าเครื่องดื่มแอลกอฮอล์
แล้วการทำข้อตกลงดังกล่าวก็เป็นเพียงการขอความร่วมมือให้สื่อ
ช่วยรณรงค์ให้ความรู้กับประชาชนเท่านั้นเพื่อให้ทราบถึงพิษภัยของขยะพลาสติก
การขอความร่วมมือหลีกเลี่ยงที่จะนำเสนอถุงพลาสติก
ก็อย่างเช่นถ้ามีการถ่ายละครก็ขอความร่วมมือให้งดถ่ายทำฉาก
ที่ใช้ถุงฮิ้วเป็นถุงพลาสติกอาจจะตัดฉากนี้ออก หรือถ้าถ่ายใหม่
กำลังจะทำก็เป็นใช้ถุงกระดาษแทนถุงผ้าแทนอย่างนี้
ก็คือลดการใช้ถุงพลาสติกในทุกกิจกรรมไปเลย
ก็เหมือนกับท่านประหลัดกระทรวงทรัพย์บอกว่าก็เนี่ยทีนี้ไปเบลอถุงพลาสติก

อ๋อคือไม่ได้ขอให้เบลอเขาเข้าใจผิดงั้นก็ไปคาดคำว่าเซ็นเซอร์

ก็ไม่เป็นไรก็อาจจะเข้าใจผิดอะไรกันได้นะครับ
ซึ่งสองวันนี้เนี่ยนะคะถ้าไปห้างร้านกันก็จะเห็นว่าเขาไม่มีบริการให้ถุงผ้าแล้วด้วย
ก็คือให้เอาอะไรไปใส่กันแทนคุณผู้ชมไปดูกันหน่อยไอเดียของแต่ละคน

เอ่อไอ้เหมือนซองใส่เขาเรียกว่าอะไรอะ
กระชังใส่ปลาเหรอถุงปุ๋ยโอ้มากันหลายอย่างเยอะแยะไปหมด
อันนี้คุณท็อฟฟี่เมคอัพเอากระชังใส่ปลามาเป็นที่ใส่ของ
อีกท่านหนึ่งใช้ถุงปุ๋ยถุงกระสอบโอ้อันนี้แบกได้เยอะ
แต่ต้องอุ้มเอาเหมือนกันนะไม่มีหูหิ้วนี่นี่นี่อันนี้เป็นกระสอบแบบมีหูหิ้ว อ่า
อันนี้ก็ไอเดียเก๋นะอยู่ทนอยู่นานด้วยใส่ได้เยอะ ครับ
รังกระดาษก็มี นี่รังกระดาษนี่จริงๆเราเห็นจริงๆเมืองนอกไต้หวันใช้รังกระดาษนะ ครับ
แล้วก็เห็นบางห้างร้านก็มีวางรังกระดาษไว้เหมือนกัน
รังกระดาษไม่มีเอ้าถังน้ำก็มาจ้า
ถังน้ำอะคุณถังรองน้ำที่บ้านอะ
อันนี้เอามาจากบ้านหรือมาหยิบที่ร้าน

ไม่ได้มันมีป้ายราคาอยู่
กระมังก็ได้นะ อยู่บ้านว่างๆ

อันนี้อะไรอะรถ รถเข็นก่อสร้าง

แล้วก็เข็นกลับไปที่ไซส์งานเลย ไปที่ไซต์งาน
รู้เลยนี่ว่าซื้อของไปให้เพื่อน

ไอเดียดีแต่ว่าจริงส่วนใหญ่เขาก็ใช้ตะกร้าสารหรือไม่ก็ถุงผ้านี่แหละ
นี่เขาทำจริงใช่ไหมเนี่ย เอาจริงหรือเอาฮา เขาทำจริงคุณนี่ไม่ได้ไม่ได้
จริงก็เขาก็เอาสิ่งของที่มีอยู่ที่บ้านเอาภาชนะที่มีอยู่ที่บ้าน
มาใช้ใส่ของแทนก็น่ารักไปอีกแบบนะคะอีกคนนึงก็บอกว่าต้องลุ้นต้องลุ้นหน่อยแล้วล่ะว่า
กว่าจะถึงบ้านน้ำแข็งจะละลายหมดไหม ใช้ตะกร้าหน้ารถจักรยานใส่ ครับ
นี่คืออะไร น้ำแข็งใส่ตะก้าหน้ารถใส่ลงไปดื้อเลยอะไม่ได้มีถุงเก็บความเย็นอะไรใดๆอะ
ซื้อน้ำแข็งแล้วเขาไม่ใส่ถุงพลาสติกให้อย่างนี้เหรอ
ใส่ถุงพลาสติกใส่ให้ ใส่ถุงพลาสติกให้แต่ว่าคือมันไม่ได้มีถุงเก็บความเย็นอะไรยังไงไง ใส่ให้ใช่ไหม
ก็ใส่ตะก้าหน้ารถโดนลมอุ่นของเมืองไทยแล้วก็ขี่กลับไป
น้ำก็หยดไปเป็นทาง ก็ก็ปรับตัวกันแล้วกันนะ
เพราะว่าตอนนี้เขาก็ลนลงกันแล้วล่ะนะเราไปไหนเราก็เตรียมถุงผ้าของเราไป
ก็พกไปด้วยเดี๋ยวนี้มีถุงผ้าเยอะแยะนะที่มันพับเป็นไซส์เล็กได้
แล้วก็พกใส่กระเป๋าเราไปถึงเวลาก็กางออกมาใส่ก็สะดวกดี

เหมือนที่คุณทำใช่ไหมคะ